ไปดูอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องที่ก็น่าเห็นใจ
ก็อยากจะให้ใครช่วยเหลือกันหน่อยละกันนะคะเป็นสองยายหลานที่ลำปางค่ะ
บ้านเนี่ยถูกยึดไม่มีบ้านอยู่ทำยังไง อืม
ต้องไปอาศัยโบสถแคทอลิกอยู่ อยู่กันสองยายหลานเนี่ยแหละค่ะ
ต้องร้องเพลงตามงานในหมู่บ้านหาเงินเป็นค่าใช้จ่ายไปโรงเรียนนะคะ
ซึ่งสองคนนี้ความหวังเขาก็มีเพียงแค่อย่างเดียว

นี่แหละค่ะน้องชุดเหลืองที่มือจับไมค์อยู่เนี่ยอายุแค่สิบปีเองนะ
เด็กหญิงประกายพรมงคลหรือว่าน้องอิมค่ะ ก็ร้องเพลงอยู่ในศาลาโบสถ์แคทอลิกแม่พระราชินีแห่งสวรรค์
เวลามีงานประจำพื้นที่นะคะน้องอิมก็ขึ้นไปร้องเพลงแบบนี้
ก็ได้เงินบ้างไม่ได้เงินบ้างก็ไปด้วยความตั้งใจค่ะ
เพราะว่าอยากหาเงินเป็นค่าใช้จ่ายเวลาไปเรียนหนังสือนะคะ
นางพลอยเอกปัชชาคุณยายของน้องอิมที่เป็นชาวลำปางนะคะก็อาศัยกับน้องอิมนี่แหละ
เล่าให้ฟังบอกว่า ชีวิตตอนนี้มันไม่เหลืออะไรเลยอะค่ะ
เพราะว่าไม่มีแม้กระทั่งบ้านที่จะใช้ซุกหัวนอนคือสองปีก่อนนะคะ
คุณยายแล้วก็แม่ของน้องอิมซื้อบ้านในหมู่บ้านเอื้ออาทร
ทีนี้พอแม่น้องอิมเลิกกับสามีก็หนีไปอยู่กรุงเทพค่ะ
ภาระการผ่อนบ้านก็เลยตกอยู่ที่คุณยายคนเดียวแล้วคุณยายก็อายุเยอะแล้วอะค่ะ
คุณยายผ่อนไม่ไหวบ้านก็เลยโดนยึดตอนนั้นมืดแปดด้านจริงจริง
ไม่รู้ว่าจะพาหลานไปอยู่ที่ไหนดีก็เลยไปขออาศัยอยู่ที่โบสถคาทอลิก
แม่พระราชินีแห่งสวรรค์ ส่วนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของคุณยายก็หายไปด้วย
ทุกวันนี้เนี่ยมีก็เพียงแค่เบี้ยอย่างชีพคนชรา
เอาไว้ซื้ออาหารประทังชีวิตกินกับหลานแค่นั้นเอง
คุณยายบอกว่าอยากได้อุปกรณ์สร้างบ้านที่เหลือค่ะ
เพราะว่าคนดูแลโบสถคาทอลิกเนี่ยเขาบริจาคที่ดินให้แปดสิบตารางวาเลยนะ
แล้วก็ซื้อไม้ซื้อกระเบื้องมุงหลังคาให้เป็นที่อยู่ชั่วคราวแล้ว
แต่ก็ทำได้เพียงแค่หลังคาค่ะเพราะว่าเงินไม่พอ

เออก็เลยแบบคืออยากจะได้เครื่องมือก็ยังดี

ไม่ว่าจะเป็นด้านทุนทรัพย์ก็ดี หรือจะเป็นความช่วยเหลือทางด้านของทักษะก็ได้ครับ
ไปช่วยสร้างบ้านสร้างบ้านอะไรแบบนี้ค่ะก็ติดต่อไปได้นะคะ
ถ้าอยากจะบริจาคเนี่ยก็ดูได้จากเลขบัญชีธนาคารที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะ
ขึ้นให้แล้ว สาขาลำปางนะคะ ชื่อบัญชีนายอุดมศักดิ์วัยสติค่ะ
เลขบัญชี ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ ธนาคารออมสินนะคะ
ครับนี่เราขึ้นเลขบัญชีให้นะฮะแม่ไม่รู้ว่าถ้าแม่ของน้องอิมเห็นอยู่จะรู้สึกอย่างไรบ้าง
ที่ปล่อยลูกกับคุณแม่ไว้ไว้แบบนี้นะนะเรานำเสนอแล้วก็สะท้อนใจนะฮะ